อาจารย์นบมาในวันแบบนี้นะครับให้ตัวเลขมา

เดี๋ยวออกไปดีกว่านะครับเอาเวลาเอาเวลาให้เขาหากินกันอื่นดีกว่าก็
เลขที่ออกมาเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของศาสตร์
ที่ลึกล้ำแต่ว่ามีผลกับคนทั้งประเทศ

วันนี้ถ่ายทอด ก็นี่ไง มาว่ามาว่าเรื่องของ

วันนี้เนี่ยเลขสำคัญที่ทำให้เปลี่ยนชีวิตคนได้
แต่เมื่อวานเนี่ยเป็นเลขสำคัญที่อาจจะทำให้เปลี่ยนชีวิตของ

ผมก็ว่ามันชัดเจนแล้วนะครับหลีกหนึ่งถึงห้า
แต่มีสีมาด้วยในพางงติดตามหน่อยครับ
เมื่อวานเป็นการปรับโครงสร้างคุณชนะ
รถแมพของวงการฟุตบอลไทย
นี่สวมบทสตีฟจ๊อปไปนะ พลตรวจเอกสมยศเนี่ย

เล่าให้ฟังกันหน่อย รูปของโลโก้กันอย่างแรก ครับ
ทำไมต้องเป็นรูปช้างกับตัวทีรวมกัน

คล้ายอย่าไปพูดอย่างนั้นอย่าไปพูดอย่างนั้น
ก็คือที่บอกว่าเป็นรูปช้างเนี่ยเป็นเอกลักษณ์สำคัญของทีมชาติไทยไง

เนี่ยทุกอย่างต้องมีโมเดลต้นฉบับครับในการเอามาอาจจะลอกเลียนแบบก่อน
หรือว่าเอามาปรับแต่งหรือว่าอดัปเตอร์พวกนี้เพื่อให้มันให้มันออกมาดูดีในอนาคตเป็นสูตรของเราเอง
ก็มี ห้า สี ห้า ลีก
พูดถึงสีกันหน่อยสีก็เป็นแนวคิดมาจากเรื่องของสีอัญมณี

สีน้ำเงินลีกสองนะฮะทีสองทีสามเป็นสีเขียวเข้ม

ตาเลย ทีสอง แต่มันไม่ได้เรียงกันนี่ไง
ผมว่าตัวเลขชัดเจนแล้วก็คือจำเลขไว้แล้วกันแต่ว่าจริงแล้วเนี่ย
สีมันก็เป็นเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยด้วยนิดหนึ่งนะครับ
ส่งเสริมกันแต่มันเยอะมากเลยนะลีกบ้านเราตอนนี้
ก็หวังว่าจะอยู่กันได้นะเพราะว่าเรื่องของเงินสนับสนุนเนี่ยหลังจากนี้
ต้องมีการส่งแผนพัฒนาอย่างเป็นทางการนะไม่ใช่ไปแบร์มือของเงินเขานะ
เดี๋ยวเรื่องของเงินจะมีการพูดคุยเพิ่มทีหลัง
นอกจากนี้ครับภาพกราฟิกของการถ่ายทอดสดในฤดูกาลหน้า
จะมีการปรับแบบใหม่ก็คือพวกเขาจะเป็นคนออกแบบเอง
พอพูดถึงโลโก้นะครับกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้
ที่เราเห็นกันเป็นสีเนี่ยเมื่อวานเนี่ยนะครับ
ไปกันหน่อยนะครับโลโก้การแข่งขันแต่ละยุค
แต่สมัยของฟุตบอลไทยลีกมีทั้งหมดเนี่ยสิบสามลำดับแล้วนะครับ
เปลี่ยนกันมาลองย้อนไปดูในยุคแรกนะครับ

ปีแรกของเราเนี่ยคือปีไทยนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับก็จะเป็นเครื่องดื่ม
เราเราให้เห็นหน้าจอแล้วกันเป็นเครื่องดื่มเป็นสุรานะครับตอนนั้นมาสนับสนุน
แล้วจากนั้น ปี เก้าแปดถึงสองพัน ก็เป็นบริษัทน้ำมัน
คือต้องยอมรับว่าในช่วงตั้งไข่ช่วงแรกเนี่ยบอลไทยยังไม่ได้ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่
อย่างพรีเมอร์ลีกก็มีธนาคารบาเครเข้ามา
เพราะฉะนั้นมันมีส่วนสำคัญว่าคือเขาเอาเงินมาให้คุณ
แค่ค่าชื่อก็ไม่ได้ใช้เป็นปัญหาอะไรมาก
ต่อมาครับในปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสาม นะครับเป็นโลโก้ที่เป็นเครือข่ายของโทรศัพท์มือถือ ถ้ายังจำกันได้นะครับ ครับ
แล้วก็ในปี สองพันสี่ ถึง สองพันห้า เป็นสัญลักษณ์คนเตะฟุตบอลแบบนี้นะครับ

ก็คือพูดถึงความคลาสสิกก็ไม่มีสปอนเซอร์ด้วยช่วงนั้น พอดี คือมันก็เลย
แต่ว่ามาพูดถึงปีสำคัญปี สองพันหก ถึง สองพันแปด ถือว่าเป็นปีที่ปฏิรูปบอลไทยอย่างแท้จริง
นี่คือจุดหมายส่วนหนึ่งที่หลายคนคิดว่าอ๋อที่เป็นช้างแล้วออกมาแบบนี้เนี่ย
สู่ความสำเร็จเพราะว่าปีที่คุณชนะบอกปีนี้คุณผู้ชมครับ
ควบรวมกับสิบสองทีมในฟุตบอลไทยลีกเนี่ยแล้วก็กลายเป็นลีกสูงสุดของเรา
เป็นที่มาถือว่าเป็นจุดพลิกผันสำคัญของฟุตบอลไทยลีกของเรานะครับ
จนได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบันนี้
แล้วก็ที่พีคสุดก็คือในปีสองพันเก้านะครับ
เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้ขาดนะ
ล่าสุด สปอนเซอร์ล่าสุดอย่างโตโยต้า
เขาก็มีข่าวว่าจะต่อสัญญาเพิ่มอีกนะครับ
สำหรับการมาคาดหน้าอกหรือว่า

แล้วก็สุดท้ายครับในปีสองพันสิบหกนะครับ
ก็จะใช้โลโก้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าและมีผู้สนับสนุน
แล้วก็ถ้วยอยู่ด้านข้างนี่ก็คือในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมานี่เอง
แล้วก็ปีสองพันสิบเจ็ดก็จะเริ่มใช้โลโก้ใหม่

รวมสามลีกเนี่ยจะมีเงินหนึ่งก้อนคือหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาท

ที่หนึ่งไทยลีกเนี่ยเพิ่มให้ทีมละห้าล้าน
จากเดิมเคยรับยี่สิบล้านก็เป็นยี่สิบห้าล้าน
ที่สองเคยรับสามล้านเพิ่มไปอีกล้านหนึ่งเป็นสี่ล้าน
ทีสามเคยรับหนึ่งล้านบาทก็เพิ่มอีกล้านหนึ่งเป็นสองล้าน

เพื่อเขาจะพิจารณาว่าเขาจะให้ไม่ให้มีความชัดเจนอย่างไร

สำหรับแต่ละลีกเนี่ยมันมีกี่ทีม ย้ำกันอีกครั้งนะครับ ครับ
ทีหนึ่งก็คือลีกสูงสุดเนี่ยนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด กับ สองพันสิบเก้า
ก็คือปีหน้าแล้วก็ปีต่อไปเนี่ยก็จะมี สิบแปด ทีมเหมือนเดิม
แต่ว่าในปี สองพันสิบเก้า จะมีการปรับลดให้เหลือ สิบหก ทีมนะครับ
ส่วนในทีสองจะมีสิบแปดทีมก็คือหลีกลองลงมานะครับ
ส่วนในลีกสามทีสามนะครับก็จะมีสามสิบสองทีม
ทีมเล่นยังไงก็จะแบ่งเป็นสองโซนโซนละสิบหกทีมนะครับ
รวมกับทีมสำรองของสโมสรในไทยลีกนะครับ
ทีสี่นี่ก็ถือว่ามีเงินสนับสนุนนะครับมีเงินสนับสนุนเนี่ยหนึ่งล้านบาทส่วนทีห้าจะเป็นทีมในลีกสมัครเล่นนะครับ
เป็นโครงสร้างที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับ คือระบบอาชีพมันเริ่มมีความคุ้นหูกับแฟนบอลอยู่แล้ว
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยมันก็จะคล้ายว่าขยายอนาเขตเพิ่มมากขึ้นอย่างทีมสมัครเล่นเคยเตะปีนึงไม่กี่แมช
ตอนนี้มันจะมีลีกแล้ว ใช่ทุกคนอาจจะมีนักเตะอาชีพได้โดยที่อาจจะไม่ต้องเล่นลีกสูงสุดแต่มีเงินเดือนกินประมาณนี้นะครับ ก็จะมีความเป็นสากลมากขึ้นนะครับ